จริงแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยก็มีข่าวว่าทั้งคู่จะแต่งงานกัน
ใส่ชุดพรีเวดดิ้งแล้วเป็นแบบว่าโอ้โหชุดสวยเลย
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าพ่อของฝ่ายหญิงได้ออกมาบอกว่าฝ่ายชาย
เป็นคนที่เข้ามาจีบลูกสาวไม่ได้เกี่ยวข้องหรือสนิทกัน
หรือทางใบเตยเองก็ได้ลบรูปคู่กับผู้อำกับโจ้

ก็ได้เผยแพร่ภาพของใบเตยพรพจี
กับผู้กำกับโจ้พร้อมแคปชั่นว่าคุณพรพจีสิริสิทธิ์
กับพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนพลนะครับ
กราบขอพรและรับประทานน้ำพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายก
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมหาราชว
วรวิหารล่าสุด อันนี้ล่าสุดกว่าค่ะ
กรณีที่มีการแบบว่ามีภาพถ่ายของทั้งคู่ออกมา
ช่วงต้นเดือนมกราคมใบเตยมาเช่าจริง
เนื่องจากว่าเป็นลูกค้าของร้านมานานแล้ว
โดยวันนั้นมีการแจ้งว่าจะเช่าชุดไปทำบุญ

ไม่ได้มีข้อความที่ระบุว่าเป็นพิธีมงคลสมรสแต่อย่างใด

แล้วก็ชุดที่ใบเตยใส่นั้นเป็นชุดไทยจิรดา
ที่หญิงไทยนั้นสวมแต่งกายไปร่วมงานบุญต่างโดยทั่วไปอยู่แล้ว

ซึ่งจริงแล้วเขาก็บอกว่าคุณใบเตยในตอนนี้รู้สึกหยุดยาวเลยนะ

คนไปคอมเมนต์ด่าเขาเยอะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคือต้องต้องเข้าใจเขาด้วยนะ
ต้องแยกแยะเนอะเออคือหลายอันนี้คือเหมือนแบบเขา
โอ้โหเหมือนเขาไปฆ่าคนตายอะ
ซึ่งจนในที่สุดพ่อเขาก็ออกมาพูดผู้ชายน่ะเป็นคนเข้ามาจีบลูกสาว

แต่ทางสาวใบเตยก็ได้ลบรูปคู่ออกหมดแล้วอะไรอย่าง
ทุกอย่างจากไอจีเรียบที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อะไรกันเลย

แต่ใบเตยโดนด่าซะจนแบบเครียดเลยเพราะว่าอย่างนั้น
นางต้องหยุดงานเลยอะ ใช่ไหม ใช่